วันปีใหม่หรือวันพญาวันในภาคเหนือจะมีประเพณีดำหัวพระสงฆ์
ชาวบ้านอาจยกขบวนไปวัดด้วยกันทั้งบ้าน
หนุ่มฟ้อนเจิงนำขบวน
สาวเสียบดอกเอื้องพึ่งที่มวยผมถือขันน้ำไปด้วย
เมื่อพบปะกันขบวนอื่นก็สาดน้ำใส่กันอย่างสนุกสนาน
เมื่อขบวนไปถึงวัดซึ่งพระผู้ใหญ่นั่งคอยอยู่บนเตินแล้ว
หัวหน้าขบวนจะนำสิ่งของประเคนถวายและกล่าวสมาลาโทษ
พระภิกษุผู้รับดำหัวก็จะนำเอาน้ำขมิ้นส้มป่อยที่วางตรงหน้านั้น
ลูบศีรษะเป็นการอโหสิกรรมแล้วให้ศีลให้พร
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน